ช่วงนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
เราก็เลยอยากจะเชิญคุณผู้ชมไปเที่ยวอีกหนึ่งที่
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ
ที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลย

อยู่ที่ท่าน้ำหลังวัดปากห้วยฉลอง
ตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์อิตรดุษนี่แหละค่ะ
นี่เป็นเมืองลับแลแต่ตอนนี้ไม่รับแลแล้วนะ

สวยด้วยเห็นไหมสถานที่ท่องเที่ยวของเขาก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ
ในอำเภอแล้วก็ในพื้นที่อื่น
หลั่งไหลมาเที่ยวมาเล่นน้ำแช่น้ำดับร้อนกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ขณะที่บางกลุ่มเขาก็มีการเช่าเรือ
เที่ยวชมความสวยงามของลำน้ำน่าน
แล้วก็ทิวไม้เขียวขจีตลอดสองฝากฝั่งแบบนี้
ซึ่งในช่วงเช้านะคะจะได้ชมหาดหงอนไก่
ที่เป็นสันทรายเอาไว้ให้เดินเล่น
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
นอกจากนี้ยังมีช้างคำมุน

คำมุนเป็นช้างใจดีค่ะ
พาขี่ชมหมู่บ้านแล้วก็ขึ้นวัด
เพื่อกราบนามัศกาลพระบรมศาลีริกฐาตุ
บนวัดปากห้วยฉลองอีกด้วย
ช้างคำมุนเนี่ยนะเป็นช้างเพศเมียอายุสามสิบห้าปี
ก็จะคอยให้บริการนักท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ
นำเที่ยวชมหมู่บ้านต่างด้วยนะ
ราคา สามร้อย บาทเท่านั้นต่อครั้ง

โดยรายได้หลังจากหักค่าอาหารของคำมุนแล้วนะคะ
จะนำไปถวายเป็นเงินบำรุงวัด

ได้ขี่ช้างได้ทำบุญไปพร้อมกัน
ชมบรรยากาศของชุมชนสวยงามด้วยนะคะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายนนี้คุณผู้ชม

เขาจะมีการจัดพิธีส่งน้ำพระธาตุ
ด้วยวิธีการชักรอกน้ำพระพุทธมนต์
ไปส่งพระสารีริกฐาตุนะคะ
ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของหอพระไตปิดกมหาเจดีเก้าชั้น
ในวันที่สิบสามเมษายนเวลาบ่ายโมงตรง
ก็เลยมาเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนในจังหวัดอุตรดิตถ

และใครที่มีแพลนว่าจะไปเที่ยวอุตรดิษฐ์นะคะ

เนื่องในเทศกาลวันปีใหม่ไทยค่ะ

แล้วก็ร่วมกันสืบสารประเพณีอันดีงามให้คงอยู่

ขี่ช้างเข้าวัด

ใครเขาขี่ช้างจับตั๊กกะแตนกันเหรอ

ไม่ได้นะสิปะโถเอ้ยแต่ว่า
ขี่ช้างเข้าวัดแบบนี้ได้บุญเต็มเลยนะ
แล้วก็ได้ดูวิถีชีวิตของชุมชนและ

ได้ไปเที่ยวไปแช่น้ำดับร้อนกันได้ด้วย